สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของฟุตบอลหญิงค่ะเพราะว่าวันนี้ตอนเวลาตีสองนะคะ
ชาบาแก้วทีมชาติไทยค่ะก็มีคิวที่จะลงแข่งขันประเดิมสนามในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
เจอกับแชมป์เก่าอย่างสหรัฐอเมริกานะคะไปติดตามความพร้อมและความน่าสนใจก่อนเกม
กับคุณชัชวานกมลมัยตรีจิตค่ะ
ทัพชบาแก้วฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับก็จะลงสนามนัดแรกในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
ที่ประเทศฝรั่งเศส พบกับเต็งหนึ่งอดีตแชมป์โลก สาม สมัยอย่างสหรัฐอเมริกานะครับ
เดี๋ยวไปดูความพร้อมของทัพชบาแก้วก่อนจะลงสนามนัดแรกกันครับ
นัดแรกของชาบาแก้วในฟุตบอลโลกสมัยที่ สอง ต้องเจอกับเบอร์หนึ่งของโลกอย่างสหรัฐอเมริกา
แต่เกมนี้ทีมชาติไทยไร้ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ พร้อมส่งชุดที่ดีที่สุดลงต่อกร
นำโดยสุนิสาสร้างไทยสงฆ์ ศิลาวันอินตามี กาญจนาสังเงิน และมิรันดาสุชาวดีนินธำรง
ศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอเมริกันที่จะประเดิมฟุตบอลโลกหนแรกในชีวิตของเธอ
แม้หัวใจของมิรันดาจะเป็นคนไทยและเลือกเล่นให้ทีมชาติไทย
แต่เธอก็เกิดและเติบโตรวมถึงใช้ชีวิตส่วนใหญ่จนสำเร็จการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ทำให้นัดแรกของเธอในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า
เสมือนการต่อสู้กับสายเลือดทั้งสองที่ไหลเวียนในตัวเธอ
อย่างไรก็ตาม มิรันดายืนยันว่าเซลมาซีบ็อกนิลคุณแม่ของเธอที่เป็นชาวอเมริกัน
สนับสนุนอย่างเต็มที่ในการรับใช้ทีมชาติไทย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อจีรศักดิ์ คุณแม่ support หนูตลอดไปค่ะ ถ้าหนูเล่นกับทีมไทยเขาก็
ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเคยพบกับสหรัฐอเมริกาเพียงครั้งเดียว
เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันสิบหก ที่รัฐโอไฮโอ ในแมตช์อำลาทีมชาติสหรัฐของฮีเธอร์โอไรลี
ฟิลจอมเก่าที่อยู่ในชุดแชมป์โลกครั้งที่แล้วปี สองพันสิบ
ดีกรีเหรียญทองโอลิมปิกเกมสามสมัย
โดยเกมนั้นสาวมะกันถล่มชาบาแก้วถึงเก้าประตูต่อศูนย์
และผู้เล่นสหรัฐชุดนั้นก็อยู่ในชุดปัจจุบันถึง สิบหก คน
นำโดยแคลรี่ลอยผู้ทำแฮทริกและอเล็กซ์มอร์แกนที่ยิงไทยสองประตู
ส่วนชาบาแก้วชุดนั้นก็อยู่ในทีมชุดลุยฝรั่งเศสถึง สิบห้า คน
แต่คนนี้โค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสาธองเวียนกล่าวอย่างห้าวหารว่า
แม้โอกาสชนะหรือเสมอจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะทำเต็มที่เพื่อให้โอกาสนั้นเป็นจริง
ชัชวาล กมลไมตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองแรงส์ประเทศฝรั่งเศส
ค่ำคืนวันนี้ตีสองนะคะ ส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันเยอะๆค่ะ